เรื่องของน้องหยกบ้างคุณผู้ชมน้องหยกเตรียมพัดที่ปีนรั้วโรงเรียนนะนะ
เรื่องนี้ ต้องฟังในมุมมองของคนเป็นแม่นะ อย่างแม่ลีน่า
แม่ลีน่าจังจะว่ายังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องฟัง เกี่ยวอะไรกันกับแม่

กรณีน้องหยกกับเหตุการณ์ที่เกิด ขึ้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเด็ก อย่างนี้ เกลียด
แล้วทีนี้พอมันกลายมาเป็นประเด็นกลายมาเป็นกระแสข่าวแบบนี้เนี่ย
โอ้โหเราตามข่าวกันมาตลอดทั้งสัปดาห์นะ
บางคนก็บอกว่าสิ่งที่น้องหยกทำมันเกินขอบเขตไปหรือเปล่า
มุมหนึ่งก็มองแบบนั้นแต่อีกมุมหนึ่งก็เห็นต่างนะคะ
อธิบายถึงเหตุผลของตัวเองด้วยบอกว่าไม่ได้ต่อต้านทุกกิจกรรมของโรงเรียนนะ
อย่างไหว้ครูไม่เห็นว่ามันมีประโยชน์กับเยาวชน
วิชาจริยธรรมที่ไม่เข้าเรียนเพราะเห็นว่ามันไม่มีประโยชน์
แล้วน้องหยกย้ำว่าไม่ใช่หนูดื้อแพ่งโง่นะ
แต่หนูคิดว่าสิ่งที่ทำอยู่ในโรงเรียนในประเทศเนี่ยมันคือเรื่องไม่ปกติ
อันนี้มุมของหยกค่ะแต่มุมของคนเป็นแม่อย่างคุณลีน่าจังแม่
แม่คิดยังไงกับเรื่องนี้แม่ลองฟังดูค่ะ ไม่เอา เด็กอย่างนี้กูเกลียด ถ้าเป็นลูกกูก็บีบคอตาย เอาขี้เถ้าอุดปากตายตั้งแต่เกิดแล้ว หยอกหยอกหยอกมาดูน้องเตยเป็นตัวอย่างหยอก ขนาดพ่อ
พ่อแม่เขาไม่เลี้ยง อ่าอยู่กับยาย อยู่กับย่าหรือยายไม่รู้อะ
ตาบอด นางยังช่วยทำงานบ้าน จนเนี่ย โอ้โห เด็กสี่ขวบหยกดูตัวอย่าง

แม่ลีน่าเปรียบกับน้องเตยที่เป็นข่าวอยู่กับคุณย่าเสาอะนะคะ
มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน อย่างครูจวง ครูจวง ครูจวงปรมีวัยจงเจริญเนี่ยค่ะ
สอนสังคมแล้วก็ว่าที่สสบัญชีบัญชีรายชื่อ
ครู ครูจุ้ย
คุณธิดารุ่งเรืองเกียรติ แก่นำคณะก้าวหน้าก็มาคุยกัน นี่
มีข้อสรุปออกไปสองแนวทางอะไรบ้างดอม
นี่ไงหนึ่งคือเด็กและเยาวชนทุกคนเนี่ยควรได้เข้ารับการศึกษา
ไม่ว่าสถานะของผู้ปกครองเป็นอย่างไร

และข้อสองคือเด็กและเยาวชนทุกคนต้องปฏิบัติตามกติกาโรงเรียนที่ทุกฝ่าย
มีส่วนร่วมพูดคุยและออกแบบร่วมกัน

จะได้ข้อสรุปที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย
ก็เตรียมพัดเขาก็เขาก็สรุปแล้วไง
ใช่แล้วคือเขาบอกว่าอันนี้เขามีเป้าหมายสูงสุด
คือไม่ได้อยากให้ใครหลุดออกจากระบบการศึกษานะ
แล้วก็อยากให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัย

นะคะ พ่อแม่ตายอะแต่เขามีเงินเรียนอะ